นี่คือของขวัญมันล้ำค่าที่พระองค์ท่านทรงมอบกับประชาชนชาวไทยครับ

บทเพลงเหล่านี้มันจะอยู่ในใจของลูก

พระองค์ท่าน อยู่ใกล้เราเสมอครับผม

ติดตามชมรายการพิเศษ บทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์

ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับผม